ในโลกโซเชียลเนี่ยก็มีการแชร์เป็นภาพของคนคุ้มคลั่งอะค่ะ
แล้วทีนี้คนคุ้มคลั่งไปทำร้ายเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ก็มีการเหมือนกับแบบมีการพยายามจะจับตัว
สุดท้ายนะคะคนคุ้มคลั่งนั้นได้รับบาดเจ็บเลยค่ะ

โอ้โหคุณคือเหตุการณ์มันไม่ได้จบอยู่แค่นี้มันยังมีต่ออีกตะพือ
พอเห็นไหมคะผู้ชายที่อยู่ในวงกลมสีแดงเนี่ยเขาแบบ

จนตำรวจเนี่ยนอนนิ่งเลยนะคะกู้ภัยที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
เขาก็พยายามที่จะจับกลุ่มนะคะก็ขับรถพุ่งชนผู้ชายคนนี้
ผู้ชายที่คุ้มคลั่งเนี่ยแต่เขาก็เบี่ยงแล้วก็หลบรถไปได้
ทีนี้ชาวบ้านเองเห็นเหตุการณ์อยู่ตรงนั้นก็กรีดร้องกันนะคะ
พยายามจะตะครุบตัวผู้ชายคุ้มคลั่งและตำรวจที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
สองนายเนี่ยไปจับตัวไว้ท้ายที่สุดใช้ท่อนไม้กระหน่ำไปที่บริเวณหัว
ของผู้ชายคุ้มคลั่งสองถึงสามที จนผู้ชายคุ้มคลั่งหยุดเคลื่อนไหว
แล้วตำรวจก็ยังใช้ท่อนไม้กระหน่ำตีไปอีกนะคะ
ทีนี้ชาวบ้านตะโกนบอกเลยหยุดได้แล้วหยุดได้แล้ว
ส่วนเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็ชาวบ้านก็ช่วยกันนำตำรวจ

ผู้ชายคุ้มคลั่งก็ถูกตำรวจแล้วก็ถูกชาวบ้านใช้เชือกมัด
มัดแขนมัดขาแล้วสภาพนี่คือเขาเลือดโชคเลือดท่วมตัวเลยนะคะ
บอกว่าดูสิคนบ้าตีตำรวจ
เพราะว่าตอนแรกอย่างที่บอกว่าตำรวจคนที่ได้รับบาดเจ็บคนแรก
เขามีอาวุธปืนอยู่ในมือแต่เขายังไม่ได้ทำอะไรนะ
คือพยายามเหมือนกับวิ่งถอยหลังหนีชายคุ้มคลั่งคนนี้ค่ะ
ทีนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
เรามีรายงานมาว่าเกิดที่อำเภอภักดีชุมพลที่จังหวัดชัยภูมิ
แต่รายละเอียดอื่นยังไม่ทราบแน่ชัดนะคะ
ถ้าเกิดว่าตำรวจยิงคนร้ายก็จะโดนว่าทำเกินกว่าเหตุ
เพราะว่าคนร้ายเนี่ยมีแค่ไม้มันมีแค่ไม้เป็นอาวุธเองอะ

แต่ล่าสุดค่ะพบว่าตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บ
ชื่อร้อยตำรวจตรีวิทยาอาทหาร รองสารวัตรปราบปราม
สพภักดีชุมพลนะคะเจ็บสาหัสเลย
ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลชายภูมิ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวนักข่าวของเราเราจะลงพื้นที่
ไปตามเรื่องนี้ต่อเพราะว่าตอนนี้ข้อมูลมีอยู่แค่

ตำรวจเข้าไประงับเหตุคนคุ้มคลั่งคนนี้หรือเปล่า
ถึงโดนทำร้ายแบบนี้นะคะ